คุณผู้ชมคะไปดูการเทปูนลงบนผิวถนน
ถ้าเทธรรมดาไม่เป็นข่าว
แต่นี่เป็นการเทปูนลงบนถนนที่เป็นถนนแบบไหนดูค่ะ ครับ
นี่เทปูนดูดูโคตรล้ำเลยไง

โอ้ในน้ำท่วม เก้ เพิ่งเคยเจอ

ของจริง

น้ำหมดปูนหายไม่เหลือเหลือแต่หิน เฮ้ยมันได้จริงเหรอวะ เฮ้ย ยอด

ไงคือในคลิปแบบเฮ้ยมันได้เหรอวะ
เออทำไมล้ำจังเนี่ยมันได้เหรอคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือถนนที่น้ำมันท่วมขังอยู่นะคุณผู้ชม
แล้วเทปูนไปดูสิมันจะไปอุดตันท่อมันจะไปอะไรไหม
ดูคลิปแล้วก็อึ้งเหมือนกันนะคะ

เหมือนกับจะเทปูนให้ถึงขอบฟุตปาดคุณผู้ชม

แต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ในกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าหลายคนก็ตั้งคำถามว่าทำแบบนี้ได้หรอปูน อะมันจะไม่ละลายไหลไปอุดตันในท่อระบายน้ำหรือ ปูนสูตรไหนเนี่ยทำไมเทแล้วมันทำให้ปูนแข็งตัวในน้ำได้ด้วยหรือ นั่นสิ นั่นสิ

ทีนี้ แอดมินเพจเขาให้ความรู้เกี่ยวกับการก่อสร้าง
มินเพจที่เขาให้ความรู้เกี่ยวกับการก่อสร้างเนี่ยนะคะ
เขาออกมาอธิบายบอกว่าการเทปูนลงน้ำมันทำไม่ได้
แต่ว่ากรณีนี้ขอเดาว่าที่ทำเนี่ย
เพราะว่าสั่งคอนกรีตมาแล้วไงแล้วมันจะอยู่บนรถได้ประมาณสองถึงสามชั่วโมง
เกิดไม่เทออกเนี่ยมันจะแห้งมันจะแข็งมันจะทำให้รถพัง
แต่อีกเหตุผลหนึ่งถ้าเกิดไม่เทต้องรายงานเหตุผลด้วยนะ
เพราะมันเป็นเรื่องของการเสียงบประมาณ
แต่สมมุติเทแล้วบอกว่าฝนตกหนักคอนกรีตใช้ไม่ได้

คือสรุปคือเหมือนกับว่าเขาไม่อยากให้
หนึ่งไม่อยากให้รถปูนพังก็เลยต้องเอาออกมาจากรถปูนก่อน
สองคือไม่อยากให้โดนด่าก็เททิ้งน้ำไปเลย

ถนนท่อระบายน้ำมันจะอุดตันมันจะเสียหาย

เอาจริงนะเรื่องแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชม
เว็บไซต์ของข่าวต่างประเทศ
ก็มีการนำเสนอเรื่องนี้เหมือนกันเป็นเรื่องแบบเชิงตลกขบขัน
ซึ่งคือก็มีคนบอกว่าการเทปูนแบบนี้
มันเป็นความมักง่ายของผู้รับเหมาหรือเปล่า

เพราะว่าในทวิตเตอร์เขาเอาภาพถนนหลังเทปูนเสร็จแล้วมาโพสต์
แล้วก็ชี้แจงบอกว่าสิ่งที่เห็นเนี่ย

บริเวณที่เขาเทปูนไปเนี่ยมันเป็นหลุม
เกิดจากการเจาะถนนเพื่อวางท่อของหน่วยงานหนึ่ง

หลุมเนี่ยนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชมลึกประมาณหน้าแข้ง
พอฝนตกน้ำท่วมขังคนก็มองไม่เห็น

ก็ยังมีคนตกหลุมได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้เจ้าของตึกแถวนั้นก็เลยจ้าง
ให้เอาปูนผสมหินมาเทอุดชั่วคราว

เพราะว่าเอาดินมาเทไม่ได้ไงดินมันละลายไงคะ
แล้วจะวางไม้มันก็มันเป็นแนวยาวอะ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าเอาจริงดูคลิปแล้วอย่าเพิ่งด่า
มันเป็นการทำเพื่อเพื่อคนหมู่มาก
ไม่งั้นคนทำงานเข้ามาเห็นคลิปแล้วคนก็ด่าเยอะ
เขาจะเสียกำลังใจสรุปตรงนั้นมันเป็นหลุม
แล้วมันมีน้ำท่วมขังเขาก็เลยเอาปูนมาเท
คือเทไว้ก่อนอุดหลุมไว้ก่อน
ไม่ได้ต้องการว่าให้มันแห้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

แต่ทีนี้ก็ต้องมาทำกันอีกรอบหนึ่งใช่ไหม ก็เดี๋ยวมา
เก็บรายละเอียดใช่ เก็บรายละเอียดให้ถูกวิธีซะนะครับ